กระสุนปืนตกเกลื่อนพื้นค่ะตำรวจเขาก็กั้นจุดตรงนี้เอาไว้เก็บหลักฐานต่าง
ตำรวจไปถามพยานในที่เกิดเหตุก็รู้เบื้องต้นว่าจริงตั้งแต่ตอนสักประมาณตีห้า
กลุ่มคนไทยทะเลาะกับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาตรงปากซอยนี่แหละ
แล้วมีแรงงานเมียนมาที่เจ็บใช่ไหมวิ่งหนีเข้ามามาซ่อนตัวอยู่ในแคมป์คนงานตรงข้ามกับจุดที่เกิดเหตุ
แล้วฝั่งคนไทยก็เลยยกพวกบุกเข้าไปที่แคมป์เลยไหนแรงงานคนที่เจ็บนั่นน่ะอยู่ไหนตะโกนถามไป
แล้วฝั่งคนงานที่อยู่ในแคมป์ก็บอกอ๋อไม่มีไม่มีไม่มีคนเจ็บเข้ามาเลย
ฝั่งคนไทยก็ไม่พอใจสิคะชักปืนมามารัวยิงขึ้นฟ้าแบบนี้ปลอกกระสุนเกลื่อนพื้นค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ยกพวกออกจากซอยนี้ไปลองฟังคนงานในแคมป์ค่ะเมื่อเช้ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันทะเลาะกันวิ่งกันวิ่งกันมาขึ้นมาข้างบนนี้
เห็นว่า เอ้ยไม่งั้นนี่ ถ้ามันฆ่ากันไหนนี่ คนในเข้มมันลำบากกันแน่ อืม

มันใส่ยาให้ รัสเซียนี่ก็ไอ้ไอ้นั่นมันลงไป คนนี้ก็ว่าไป
กลับกลับไปซะคนนี้ว่างั้น อืม
แล้วพออยู่ได้ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ มันขึ้นมาแล้วยิงปืนเลย
นี่ถ้าเกิดว่าฟังจากคนในแคมป์ก็แปลว่ามีคนเจ็บสิเพราะเขายังบอกว่า
พามาใส่ยาทำแผลแต่ก็ต้องพูดไปกับกลุ่มคนไทยว่าไม่มีไม่มี
ถ้าเกิดบอกว่ามีคุณผู้ชมรับรองคือบุกเข้ามาในแคมป์แน่นอน ครับ
เบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุก็น่าจะหมายถึงฝั่งกลุ่มคนไทยนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจะต้องเร่งสืบสวนแล้วก็ตามกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ